ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นมีโอกาสได้พูดคุยกันกับอดีตนายพรานนะครับ
ซึ่งครั้งหนึ่งก็เคยรับจ้างตัดไม้กฤษณาแล้วก็ไม้หอมในป่านั้น

ได้มีการเปิดเผยถึงเรื่องราวขั้นตอนในกระบวนการ
การตัดไม้หอมในป่าทำอย่างไร
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ตามที่เข้าไปหาไม้กฤษณานี่ก็ต้องเดินตามทางไปตามป่าอย่างนี้
เดินเข้าไปปุ๊บพอเราไปเปิดพื้นที่ว่าเราจะมีไม้ตรงนี้
เราก็ไปตั้งแคมป์ไว้ ตั้งแคมป์ให้ให้ดูดีขึ้นแล้วก็พักสักครึ่งวัน
เราก็เดินตามริมเขาเตรียมตามเหลี่ยมเขาไป
พอไปเจอไม้ไม้แล้วปุ๊บถ้าไม้ติดแล้วก็ฟันเอาแต่เปลือกมันมา
อดีตนายพรานที่เคยเข้าไปตัดไม้กฤษณาในอุทยานแห่งชาติทับลานจังหวัดปราจีนบุรี
อธิบายเส้นทางการเดินเท้าเข้าไปในเขตป่าอุทยานให้กับทีมข่าวได้รับฟังอย่างละเอียด
จากประสบการณ์ที่มีกลุ่มนายทุนในพื้นที่ว่าจ้างให้เข้าไปตัดไม้กฤษณาในป่า
ทำให้เจ้าตัวสามารถอธิบายขั้นตอนต่างได้อย่างชัดเจน
มันไปตามเหลี่ยมเขาแบบนี่แหละไปตามเหลี่ยมเขา
ไม้อย่างนี้มันจะอยู่ตรงเหลี่ยมมันจะอยู่ข้างบน
เหลี่ยมเหลี่ยมแบบมืดๆถ้ำๆหน่อย คุ้มๆหน่อย
ถ้าเจอไม้ดีก็โอเคไปแค่วันเดียวก็กลับได้ครับ
แล้วแต่โชคเราว่าจะเจอไม้ดีหรือไม่ดี
ครับเปลือกไม้เปลือกไม้ที่มีที่มีติดติดดำหน่อยหนึ่ง
ก็ประมาณเซนสองเซนนี่ก็โอเค
ถ้าเป็นเปลือกไม่มีเซ็นดำไม่มีไม่มีเชื้อเนี่ย
เขาก็ไม่อยากจะได้ไม่เอากันไม่ตัดไม่ย้ำกัน
ตอนที่เอามาปุ๊บนี่ก็ต้องมาดูมาคัดเอาด้วยว่าถ้า
ถ้าไม่มีเซนเราก็ตัดทิ้ง เอาเอาเซนมันไปย่าง ย่างให้แห้ง
เพราะว่าย่างแห้งนี่มันจะเบาขึ้น
ถ้าไม่ย่างเนี่ยมันหนักแล้วเอามาไหว

ถ้าเราเลยเต็มไปกันสี่ห้าคนได้เต็มปุ๋ยถุงปุ๋ยแล้วปุ๊บ
เราก็เตรียมจะกลับมาที่ที่บ้านแล้วก็เอามาให้นายทุน
เราก็ให้นายทุนเอาไปต้มอยู่แถวประจันตคามนี่แหละ
แต่พวกเราไปไม่ได้หรอกแต่เขาไม่ให้เราไป

แล้วเงินแล้วก็เป็นกิโลหนึ่งก็อยู่ประมาณร้อยกว่า
หรือสองร้อยก็ว่ากันไปเขาจะดูไม้ดีไม่ดี
อดีตพรานลายนี้ยังเปิดเผยอีกว่า
ในทุนที่ว่าจ้างนั้นต้องการไม้กฤษณาที่มีลักษณะเป็นแก่นสีดำ
เพราะสามารถขายได้ราคาดี โดยให้ราคาสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยทีเดียว
แต่ต้องยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะส่วนใหญ่จะได้เพียงชิ้นไม้ต้มเท่านั้น
นายทุนนี่หมายถึงว่ามาติดต่อกับเรา
ว่าให้เราไปเอาหาไม้อย่างนี้พอไปได้ไหมอย่างนี้
แล้วเขาก็โยนเงินให้เราสักก้อนหนึ่ง สักห้าพันหรือสักหมื่นหนึ่งอย่างนี้

ไปอยู่แล้วแต่แล้วแต่จะไปกี่วันไม่กำหนด ถ้าได้ถ้าไปวันหนึ่งคืนหนึ่งสองคืนอย่างนี้
กลับมาก็ได้ได้ไม้ได้ก็โอเคก็ไม่ขาดทุน มันค่าจ้างก็คิดเป็นกิโลครับ
เขาคิดเป็นกิโลคนคนหนึ่งก็อยู่ประมาณสี่สิบโลห้าสิบโล
เอามาแค่นั้นแหละแต่แต่เยอะกว่านั้นก็คงจะไม่ไหวกัน
แต่ส่วนมากไม้แก่นเนี่ยมันถ้าถ้าเราไปหานี่มัน
วันหนึ่งมันก็คงจะหายากอะ บางบางวันก็ไม่ได้เลย
กว่าจะหาไม้แก่นถ้าถ้าไม้ถ้าไม้เป็นเปลือกเนี่ย
ทำไมต้มเนี่ยมันวันหนึ่งเราก็ได้แล้ว สองถุงปุ๋ยนี่เรามาย่างเนี่ยมันก็เบาลงเบาลงอย่างเงี้ยนะ
ทั้งหมดนี้คือขั้นตอนการเข้าไปลักลอบตัดไม้กิจสนาในป่าห่วงห้ามของไทย
ที่อดีตนายพรานในจังหวัดปราจีนบุรีนำมาตีแผ่ให้สังคมได้รับรู้ถึงกระบวนการค้าไม้กฤษณา
ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน